ต่อกันที่เรื่องของคุณอาโรเบิร์ตสายควันกันหน่อยนะคะ
เมื่อเช้านี้เราเล่ากันไปแล้วสำหรับเรื่องราวอาการป่วยที่ว่าป่วยด้วยโรคมะเร็ง
หลายคนเป็นห่วงเป็นใยแล้วก็ส่งกำลังใจกันเยอะเลยนะคะ
แฟนคลับแล้วก็เพื่อนพ้องในวงการบันเทิงค่ะ
ที่ต่างก็พากันโพสต์ไอจีส่งกำลังใจกับพี่โรเบิร์ตสายควันนะคะ
ว่าจะเป็นพี่ตั๊กสิริพรจ๊ะอาสยามพี่บอลเชิญยิ้มนะ
รวมไปถึงนักแสดงตลกรุ่นพี่อย่างจตุรงโพธารามด้วยโพสต์ว่า
เบิร์ตเป็นคนน่ารักมีสัมมาคารวะเป็นที่รักของเพื่อนพี่น้อง
ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมถึงมีคนโพสต์ให้กำลังใจโรเบิร์ตกันเยอะขนาดนี้
ลุงรงเองก็ขอเป็นกำลังใจให้กับน้องสู้เอาชนะมันให้ได้นะ
แต่ที่น่าจะทำให้พี่โรเบิร์ตยิ้มได้และมีกำลังใจมากขึ้นไปอีกค่ะ
ก็น่าจะเป็นข้อความของสาวน้อยน้องบิลีฟค่ะ
ลูกสาวสุดน่ารักของนักแสดงตลกรุ่นน้องอย่างพี่ตั๊กบริบูรณ์นั่นเอง
เขาส่งมาเป็นคลิปเลยให้กำลังใจคุณลุงโรเบิร์ตค่ะ
จะมีกำลังใจมากขึ้นขนาดไหนไปดูความน่ารักของน้องบีลีฟกันเลยค่ะ
ใครจะเรียกลุงก็เรียกไปแต่ว่าน้องบิลีฟเรียกพี่โรเบิร์ต

ที่อยากจะส่งให้พี่โรเบิร์ตเช่นเดียวกันนะคะ
ขอให้หายป่วยเร็วแล้วก็กลับมาสร้างเสียงหัวเราะรอยยิ้มให้กับแฟนคลับเร็วนี้นะจ๊ะ
อืม
แล้วก็มีรูปล่าสุดที่พี่บอลเชิญยิ้มได้ลงเอาไว้นี่เป็นภาพล่าสุดเลยนะคะ
ก็เห็นสีหน้าสีตาของพี่โรเบิร์ตแล้วว่าซูบผอมไปนิดนึง
แต่ว่าสีหน้าสีตาเขาค่อนข้างสดใสเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ
กำลังใจจากทุกคนส่งให้แน่นๆรัวๆเลยนะคะ ใช่ค่ะ